ที่นครสวรรค์เมื่อวานนี้ที่มีคดีผู้ชายคนหนึ่งไปใช้ปืนยิงอดีตแม่ยายจนเสียชีวิต
ทั้งที่คบหาดูใจอยู่ด้วยกันมาสิบกว่าปี
แล้วมาหาว่าตัวเองไม่มีอนาคตเนี่ยนะต้องเลิกกันไปก็เลยโมโห
เห็นจังหวะเขาอยู่บ้านคนเดียวก็เลยมายิงเขาตายเลย
สุดท้ายถูกตามจับกลุ่มตัวได้นะครับผู้ต้องหาที่ก่อเหตุชื่อนายธนพัฒน์ นันนิยงหรือว่าในปุ้ยนะครับ
อายุสามสิบหกปีนะครับ ใช้ปืนยิงนางพยับเฟื่องจันทร์อายุหกสิบเอ็ดปี
ที่เป็นอดีตแม่ยายจนเสียชีวิตนะฮะเหตุผลก็อย่างที่บอกไปนะครับ
วันนี้คุณครินกมุตโยธินผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีไปที่วัดภัยสาลีที่ตั้งสวดพระอภิษฐรรมศพของผู้ตายนะครับ
ได้เจอกับลูกสาวแล้วก็ญาติญาติ ก็แน่นอนครับว่าทุกคนก็ยังอยู่ในความโศกเศร้าเสียใจนะฮะ
ลูกสาวของนางพยับบอกว่า อยู่กินกับในปุ้ยเนี่ยมาแปดปี
ปุ้ยผู้ต้องหาเนี่ยนะจนมีลูกด้วยกันแต่ทะเลาะกันบ่อย
มาจากเรื่องหึงห่วงนะครับเพราะว่านายธนพัฒน์หรือนายปุ้ย
ไม่ให้ใครเข้าใกล้ตัวเธอเลย คืออย่าว่าแต่ผู้ชายคนอื่นเลยนะ
แม้แต่คนในครอบครัวเธอเนี่ยเธอก็ไปอยู่ใกล้ไม่ได้
ต้องอยู่กับนายธนพัฒน์แค่คนเดียวโอ้โหต้องออกจากงานหลายที่ทำงานที่ไหน
ตามไปหึงไปห่วงเพื่อนร่วมงานจนต้องลาออกทุกที่
แล้วมาถึงจุดแตกหักนะฮะ ทนอยู่ไม่ไหวแล้วก็เลยตัดสินใจ
หนีออกมามาอยู่คนเดียวนะเพราะ ไม่อยากออกไปไหน
แล้วไปเจอนายปุ้ยเวลาไปข้างนอกอีกนะครับ อ่าในปุ้ยเนี่ย
ตอนที่อยู่กับเธอเธอบอกว่าถึงขั้นไม่ยอมให้เธอไปไหน
ล็อกบ้านเลยนะโอ้โหล็อกกุญแจรั้วยึดโทรศัพท์มือถือ
ขู่ว่าถ้าหนีไปไหนเดี๋ยวจะไปฆ่าทุกคนในครอบครัว
โดยเฉพาะแม่ เพราะคิดว่าแม่ของเธอเนี่ยกีดกัน
ยุให้เธอเลิกกับในปุ้ยซึ่งไม่จริงเลยนะ
คือแม่เนี่ยพูดด้วยความเป็นห่วงเพราะเห็นว่าเธอก็ถูกซ้อม
เคยถึงขั้นถูกเอาปืนมาขู่แต่ที่เธอเลิกเนี่ยเธอยืนยันว่าเธอเลิกเอง
ทนอยู่ไม่ไหวด้วยจริงก็เลยหนีออกมา
ก็ไม่เบาเขาจะพูดประมาณว่า ถ้ามึงมีผัวใหม่
กูจะยิงแม่มึงหรือว่า ถ้ามึงไม่กลับ

แล้วเมื่อเช้าได้พูดคุยกับเขา ถามเขาว่าทำเพื่ออะไรทำทำไม
เขาบอกว่ากูรู้ว่ากูผิดกูไม่มีคำพูด
คือไม่ใช่แค่ภรรยานะคะญาติญาติของผู้ตายเองก็พูดเหมือนกันนะคะว่า
พฤติกรรมของในปุ้ยนั่นแหละที่ทำให้ภรรยาทนไม่ไหว

นางชิ้นเฟื่องจันทร์พี่สะพ้ายของคนตายค่ะ
เขาอยู่ในเหตุการณ์ด้วยเขาเล่าบอกว่าโอ้โหตอนเกิดเหตุเนี่ย
เขาก็ช็อกมากนะเพราะว่าเห็นน้องสะพ้ายนอนจมกองเลือดอยู่อะ
ก็ทำได้แค่ภาวนาไม่ให้เป็นอะไรมาก
ซึ่งตลอดแปดเดือนที่หลานสาวหนีไปเนี่ย
ทุกคนในบ้านก็อยู่กันอย่างหวาดระแวงนะ
เพราะว่าในปุ้ยเคยขู่ไว้แล้วไงว่าถ้าหนีไปเนี่ยจะฆ่าทั้งครอบครัว
นางสง่าชะเอมน้อยพี่สาวของคนตายก็บอกเหมือนกันนะคะว่า
ก่อนเกิดเหตุไม่นานเนี่ยนะ น้องสาวมาบ่นให้ฟังบอก
ไปซื้อทุเรียนมาแพงมากเลยกินเป็นครั้งสุดท้ายแล้ว
ไม่ซื้อกินอีกแล้วเธอก็รู้สึกว่าประโยคนี้มัน
โอ้โหฟังแล้วมันดูเป็นลางเนาะคำว่ากินเป็นครั้งสุดท้าย ไม่นะเขาบอกเขาก็ไม่มีวิกฤตกันนะเขาบอกว่าคือเรื่องของลูกสาวก็คือได้กันแล้วก็คือเรื่องของเขาก็จัดการกันเอง เขาบอกเขาไม่ยุ่งเกี่ยว
ทีมข่าวเราก็ไปคุยกับนางสาวฝนนะคะ
เป็นเพื่อนสมัยมัธยมของในปุ้ยนี่แหละแล้วก็เป็นญาติของอดีตแม่ยายในปุ้ยที่เสียชีวิตด้วย
ก็พูดเลยค่ะว่าโอ้ในปุ้ยเนี่ยนะคดีเพียบแล้วก็ไม่เคยปรับปรุงตัวด้วย
แถมที่เมื่อกี้คุณภาคภูมิบอกว่าชอบขังภรรยาล็อกกุญแจเอาไว้ใช่ไหมคะ

ไม่ใช่แค่ล็อกกุญแจนะคะล้อมรั้วลวดหนามของบ้านไว้ด้วย
แล้วปล่อยกระแสไฟฟ้าตามรั้วลวดหนามด้วยค่ะ

คุณคารินเราก็เลยไปดูที่กำแพงบ้านนะคะ

เนี่ยมีรั้วลวดหนามอยู่จริงแต่คุณคารินไม่ได้เทสดูนะคะว่ามันมีกระแสไฟออกมาหรือเปล่า

ก็นายธนพัฒน์นะครับหรือว่าในปุ้ยนะครับที่ตำรวจคุมตัวได้เมื่อวานนี้หลังก่อเหตุเนี่ยนะฮะ

ก็มีฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาโดยไตรตรองไว้ก่อนนะ
แล้วก็เรื่องของการใช้อาวุธปืนญาติของผู้ตาย

เพราะเกรงว่าหากได้รับการประกันตัวมาเนี่ย
เดี๋ยวเขาจะไม่ปลอดภัยกัน ครับ ค่ะ